ความเชื่อส่วนบุคคลนะดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย
เรื่องของเรื่องเป็นลมหมุนลมหมุนไม่ใช่ลมพัดลมเพเป็นลมหมุนหมุนที่ใครเขาก็ดูแล้วคิดว่าเป็นพญานาค
อ้อนปู่ที่วัดวายโย วันนี้ โอ้โห คนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ครับคุณกิ่งนภา
เขาเอามาโพสต์ในติ๊กต๊อกแล้วยกมือไหว้สาธุสาธุบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็สาธุเนี่ยก็คือขอให้ลูกหมดหนี้หมดสิน แล้วก็มีคำว่าพระธาตุวายโยมาด้วย

คือลมหมุนอยู่บริเวณพระธาตุวายโยก็เลยยิ่งเชื่อใหญ่เลยนะ
แบบนี้ต้องเช็คครับคุณชิสาพายุหมุนสีเขียวเป็นเกลียวคล้ายกับพญานาค
มันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วค่อยจางหายไปเมื่อไปถึงยอดเจดีไง
ชาวบ้านที่ไปทำบุญนะโอ้ยยกมือสาธุกันเป็นแถวแปลกใจครับ
เพราะพายุเนี่ยมันหมุนคล้ายกับพญานาคเลย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่วัดพระธาตุวายโยจังหวัดฉะเชิงเซา

วัดแห่งนี้โอ้โหบอกเลยว่าดังมากนะครับ
มีหลวงพ่อปลดหนี้ประดิษฐานอยู่

ชาวบ้านก็มักจะหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบขอให้หมดหนี้หมดสิน
ชาวเน็ตที่เขาไม่ได้ไปวัดแห่งนี้
เขาก็ดูคลิปนี้แล้วก็สาธุตามไป
ก็ขอให้ปลดหนี้ได้ตามชื่อของหลวงพ่อปลดหนี้ไงล่ะครับ
บอกหน่อยแล้วกันวัดนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ปีที่ผ่านมาช่วงปลายปียาวไปจนถึงต้นปีนี้

โอ้โหหลายคนก็เริ่มสายศรัทธาแหละ
บางคนเขาไปขอโชคขอลาบแล้วสมหวัง
ก็การที่ไม่มีหนี้ถือว่าเป็นลาบอันประเสริฐ

จะประเสริฐยิ่งนักถ้าคุณไม่มีลูกหนี้
เพราะลูกหนี้ใช้ยากเหลือเกิน
เอออย่าได้ไปเป็นหนี้เป็นสินแล้วกันเนอะ
ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าหากว่าขอแล้วสบายใจแบบนี้